คิดถึงมากคิดถึงรถเมย์จับจิตจับใจ
ผู้ชายคนนี้เล่าก่อนนะคะว่าเขาโดนให้ออกจากงานเมื่อสามเดือนที่แล้ว

เพราะคิดถึงจึงมาหาเพราะคิดถึงก็เลยต้องมาขับ
ขับรถเมสีชมพูเนี่ยรถร้อนแบบนี้ค่ะออกไปเลยนะคะ
แต่โชเฟอร์ตัวจริงที่ต้องขับออกจากท่าเนี่ยเขาตกใจค่ะว่าเอ๊ะรถของเขาหายไปไหนนะคะ
สุดท้ายนี่ต้องประกาศตามหารถเมหายกันแบบนี้นะคะถามว่าเจอไหมอะ เจอไหม เจอไหมฮะ
เจอค่ะไปจอดอยู่อีกที่หนึ่งสภาพเป็นไงอะไรโดนขโมยบ้าง
ชิ้นส่วนครบไหมเออครบค่ะไม่มีอะไรเสียหายนะคะเนี่ยคุณผู้ชมรถเมคันนี้แหละ
สายสามสิบสามวิ่งระหว่างปทุมธานีสนามหลวงนะคะเอาเลขข้างตัวรถซะหน่อยละกันนะ
พอเป็นกระใส เลขข้างตัวรถ สามสามขีดสามศูนย์ ทะเบียน หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์เก้า กรุงเทพมหานครนะคะ
คือต้นทางเนี่ยถ้ารถอยู่ที่หลังตลาดเจริญผลวัฒนาปฐุมธานี
ครับแต่รถเนี่ยไปเจอว่าถูกจอดทิ้งไว้เนี่ย
ถูกจอดตรงที่รกร้างตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
เหตุการณ์เกิดช่วงเย็นสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าสภาพรถโอเคยังอยู่ครบนะคะเต็มสิบไม่หักนะคะ
ออกมาไปรับผู้โดยสารเนี่ยชื่อว่าคุณวิชัยกาสุกนะฮะ
เป็นคนขับรถเมย์สายสามสิบสามบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือสี่กรกฎาคมเนี่ย
ผมเนี่ยนะจอดรถเพื่อรอคิวที่จะไปวิ่งรับส่งผู้โดยสาร
แล้วก็เห็นเวลาเอ๊ะสิบห้านาทีก่อนที่จะถึงเวลาก่อนที่จะถึงคิวก็เลยตัดสินใจเดินไปซื้อลูกชิ้นกิน
พอกลับมาเท่านั้นแหละค่ะปรากฏว่าเอ้า รถมันอันตฐานหายไปไหน
ตอนแรกในใจแวบแรกเลยนะคุณวิชัยคิดว่าอะน่าจะมีใครแกล้งแน่นอนเลย
แต่เดินวนหารอบท่าก็ไม่เห็นจะมีฮะจนกระทั่งมีคนมาบอกว่า
เห็นคนคนหนึ่งขับรถของตนเนี่ยออกไปข้างนอกทีนี้ตัดสินใจเดินไปบอกนายท่า
บอกว่าช่วยแจ้งตำรวจให้ผมหน่อยนะคะ ปรากฏว่าช่วงเช้าอีกวันหนึ่งถัดมา
มีคนไปเจอรถคันนี้จอดอยู่นะคะแถวแถวบางเขนในสภาพ
คืออย่างที่บอกไปไม่มีอะไรเสียหายคุณวิจัยบอกว่าเท่านั้นแหละค่ะ
พอรู้ว่ารถของตนเองยังอยู่นะคะดีอกดีใจมากที่รถไม่ถูกขโมยไป
ที่รถไม่ได้รับความเสียหายหรือถูกถอดชิ้นส่วนออกไปนะคะ

ทำงานที่บริษัทเพราะไม่งั้นเขาจะรู้ระบบรถได้ยังไง
เพราะว่าคันไหนลองให้คนขับที่ไหนก็แล้วแต่มาแบบ

บอกมาอ้าวมาสตาร์ทรถเอารถออก

เขาจะไม่รู้สายตรวจบางเขนสนบางเขนเขาเห็น
เขาก็เลยแจ้งมาที่สพเมืองปฐุม

ดีใจครับดีใจที่ว่า
เออเราได้รถคืนแล้วได้รถทำมาหากินของเราต่อ

ทีนี้เราถามคุณผู้ชมต่อ

ถามว่าคิดว่าใครเป็นคนขับรถคันนี้มาจอดทิ้งไว้ตรงนี้
คุณวิชัยบอกว่ารถร้อนรถเมลร้อนแบบนี้นะคุณ
แล้วรถเมย์แต่ละคันแต่ละประเภทคือวิธีการขับวิธีการใช้
คือมันต่างกันเลยนะมันใช้ต่างกันแล้วรถคันนี้ขับยากมาก
ถ้าเกิดว่าคนไม่เคยขับนะ ขับไม่เป็นแน่นอน
ขับไม่เป็นแน่นอนคุณวิชัยก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นอดีตคนขับรถคันนี้
เป็นพนักงานขับรถสายสามสิบสามคนเก่าที่ป่วยอาการทางจิต
แล้วก็ถูกไล่ออกไปสักประมาณสามเดือนที่แล้ว
คิดถึงรถก็เลยมาขับรถออกไปมาขโมยรถออกไปขับเล่นนะคะ
แต่เขาเป็นคนสติไม่สมประกอบใช่ไหมทีนี้คุณวิชัยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ไปแจ้งความไว้แล้วก็เลยไปถอนแจ้งความ
เพราะก็ไม่อยากถือคนบ้าไม่อยากว่าคนเมานะคะ
เมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่เนี่ยตำรวจบอกว่า
ใช่อดีตโชเฟอร์ อ่าคิดถึงรถมากนะฮะ